ยังอยู่ที่เรื่องของการท่องเที่ยวแต่เป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาไปอยู่ที่อำเภอปายจังหวัด แม่ฮ่องสอน ค่ะ อ่า
พี่คนนี้โมโหเหมือนกันแล้วเขาทำยังไงดูกันฮะ เรียบร้อย แตกแล้ว
โอ้โหเดือดจริงครับฝรั่งคนนี้ปลาหินใส่ประตูนิรภัยของธนาคารนี่แตกละเอียดเลย
เหตุเกิดที่ธนาคารกรุงเทพสาขาปลายถนนนินยานนท์ตะบนเวียงใต้อำเภอปลายครับ
เกิดขึ้นคืนวันพุธที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนชาวบ้านแถวนั้นก็ถ่ายไว้ได้ครับ
ฝรั่งคนนี้เขาชื่อว่านายเคนดักลาสเมเดสอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวแคนาดา
น่าจะโมโหจัดเลยอะถึงขนาดเอาหินปลาใส่ประตูนิรภัยกระจกของธนาคารแบบนั้นนะ
แถมระหว่างที่ปลาอยู่ก็เอะอะโวยวายตลอด
จากนั้นนายเค้นครับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปขับวนเวียนอยู่ในตัวอำเภอปลาย
สุดท้ายไม่รอดครับโดนตำรวจสภ.ปายจับกลุ่มตัวไว้ได้ ค่ะ
ไปสอบสวนไปสอบถามก็ทราบว่าในเค้นผู้ก่อเหตุเนี่ย
แต่เงินไม่ออกครับเขาเลยโมโหเอาหินคว่างใส่กระจกประตูทางเข้าของแบงค์อย่างที่เห็นไป
มีอะไรแตกบ้างล่ะมีประตูทางเข้าของแบงค์แตกไปสองบาน
กระจกผนังกั้นนิรภัยแตกไปสี่บาน
โอ้โหจากที่กดตังค์ไม่ออกทีนี้อาจจะหนักเลยนะฮะเงินในบัญชีอาจจะหายไปเยอะเลย
เพราะว่า มูลค่า ความเสียหายรวมครึ่งล้านพี่ปุ้ยมีคดีติดตัว
ห้าแสนบาทนะครับ โอ้โห
นายเค้นเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาก็มาอยู่ในอำเภอปลายหลายเดือนละ
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์
แถมเขาเนี่ยยัง overstay ด้วยนะ คือเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักร
โดยการอนุญาตนั้นสิ้นสุดครับเพราะว่าเข้ามาอยู่เกินแปดสิบแปดวัน
ตามที่ได้รับอนุญาตไว้ครับโอ้โหหนักเลยนะฮะ